เพราะดีมากจริงนะคะที่มันไม่เกิดเหตุอะไรที่มันลุกลามบานปลาย
ผู้ชายคนนี้พ่อลูกอ่อนคนนี้เป็นพนักงานเติมน้ำมันนะคะ
และทีนี้จังหวะที่ตอนนั้นคุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันจะมีน้ำมันมันรั่วลงมาจากช่วงล่างนิดนึง
แล้วมันก็ติดประกายไฟขึ้นมานะคะ

คือเขาวิ่งไปหยิบถังดับเพลิงที่มันอยู่ใกล้แล้วฉีดดับ
นี่แม่วิ่งมาเอาลูกไปก่อนเลยนะคะเพราะว่าเป็นห่วง
เพราะดีไปเขาก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะว่า
คืออะไรมันก็เกิดขึ้นได้จริงเพราะฉะนั้นยิ่งทำงานใกล้กับอะไรแบบนี้
ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ
แล้วตอนนี้คือปลอดภัยแล้วทั้งพ่อและลูกนะครับ ใช่ค่ะ